คุณผู้ชมไปดูกันต่อยังมีอีกหนึ่งสถานที่กินที่น่าสนใจ
แต่ก่อนที่จะพาไปขยายเลยขยายเฟรมกว้าง ขยายตัวได้ด้วยไหมจะได้
ลงไปได้เยอะโอ้เพราะฉะนั้นควรจะต้องรีบไปเลย
ที่จังหวัดนี้นะครับเพชรชบูรณ์
เดี๋ยวจะพาไปกินขนมจีนอ๋อขึ้นชื่อนะ
มีถนนอยู่สายหนึ่งน้องใบตองสายเดียวเองเหรอ?
สายนี้สายเดียวแต่ว่าไม่ธรรมดาสายนี้ยาวมาก
แล้วก็มีร้านขายขนมจีนนะครับเรียงรายเป็นตับเลย
แต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่เด็ดที่เราไปแวะแล้วก็อร่อยมาก
เอาดูภาพไปประกอบไปด้วยนะครับถนนเส้นนี้นะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าขนมจีนเรียงรายขนมจีนริมทางขนมจีนต้นตัง
ขนมจีนแม่ศรีขนมจีนกอไผ่โอ้ขนมจีนริมทางเจ้าเก่า
โอ้โห เยอะมากเลยจะเลือกร้านไหนดีเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมด
เราแนะนำร้านนี้ขนมจีนลูกทุ่งเส้นเหนียวนุ่มแป้งหมักสูตรโบราณนะครับ
ดูจากจำนวนลูกค้าดิเยอะแยะมากมาย
การันตีถึงความอร่อยแล้วก็รสชาติของขนมจีนร้านนี้ได้เป็นอย่างดี
เขาบอกเลยนะครับว่าคนแน่นตั้งแต่ยังไม่ทันจะเที่ยงคุณผู้ชมครับ
แวะเวียนไปมาอุดหนุนตลอดเลยทีเดียวปากต่อปากบอกต่อถึงความอร่อย
แล้วดูดิวิ่งกันไวมากเลยนะวิ่งเข้าวิ่งออก
อันนั้นเป็นวิธีการถ่ายภาพเขาค่ะ คุณจะให้เขาหายตัวเหรอคะ
เอาล่ะไปดูกันหน่อยว่าความอร่อยของขนมจีนลูกทุ่งร้านนี้เขามีโลแกนกันนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปแป้งหมักเส้นเหนียวสูตรโบราณบีบเส้นกันแบบสด
จานต่อจานตามภาพที่เห็นโอ้โหบีบเส้นยาวเฟ้ยแบบนี้
วิธีการสั่งก็เลือกเอาเฉพาะเส้นขนมจีนนะครับ
ว่าจะเลือกเส้นขนมจีนแบบธรรมดาหรือว่าแบบไม่ธรรมดาก็ดี
ละสามสิบบาทครับสำหรับขนมจีนก็จะมีแบบชุดใหญ่กับชุดเล็กนะ
ถ้ามาแบบครอบครัวชุดใหญ่๑๒๐บาท
ที่เห็นเมื่อสักครู่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำยาสี่ชนิด
น้ำพริกน้ำยาแกงป่าน้ำยากะทิแล้วก็น้ำปลาร้าสมุนไพร
นี่น้ำยากะทินะฮะส่วนที่ใสอยู่นี้เป็นน้ำปลาร้าสมุนไพร
เขาบอกว่าสูตรเด็ดเลยล่ะเขาตำสมุนไพรแล้วก็บีบเอาน้ำสมุนไพรออกมาเลย
มีหน้าตาใสแบบนี้คันออกมาเฉพาะน้ำนะครับ ทานพร้อมกับผักลวกแบบนี้
เป็นไงแล้วน้องใบตองเช็ดน้ำลาย

แล้วก็นอกจากเมนูขนมจีนแล้วผมยังมีเมนูแนะนำอื่นอีก
สำหรับคนที่ชอบทานขาไก่

เรียกแบบชาวบ้านนิดนึงแล้วกันตีนไก่ เออกะทิขาไก่นี่ ใช่ นี่นะคะ อุ้ยอันนี้หาทานยากนะ
ราคาเพียงชามละห้าสิบบาทเท่านั้นขาไก่แน่นมาก
น้ำยาปากขาไก่ก็มี ถูกต้องแล้วไก่เขานี่นุ่มยุ่ย โอ้อันนี้อร่อย

เข้าไปในปากปุ๊บคุณไม่ต้องเคี้ยวอะ
นะ
คุณจะกลืนกระดูกไปเลยเหรอ จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย มันละลาย
เอาออกมาสิถ้ามันกินไม่ได้ อันนี้น่าจะแซ่บอะ
ต้มยำไม่ใช่ต้มยำสิตำส้มตำขาไก่ก็มี เยอะแยะมากมาย
และที่สำคัญนี่อยากให้ลองทานนี้ดูอีกหนึ่งจานเด็ด
ปลาต้มสมุนไพรครับโอ้ยราคาถ้วยละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
เขาบอกว่าเนื้อปลานะครับนุ่มมากยังกระปุ๋ยนุ่น

มีประโยชน์นะเราต้องทานปลากันเยอะแล้วล่ะคุณชนะ
ครับแล้วที่เห็นอยู่นี้ครับส้มตำร้านนี้ก็เด็ดนะครับ
ส้มตำตำไทยตำลาวตำปลาร้าตำข้าวโพดไข่เค็มมีหมดแล้วครับ

มีฮะตำน้องแดงที่ใส่เส้นน้องแดงเป็นวัตถุดิบสำคัญ

เขาบอกว่าความหนึบของเจ้าเส้นนี้นะครับมันเข้าคุกเคล้าได้เป็นอย่างดีกับความแซ่บที่ลงตัวนะครับ
แล้วเป็นสูตรโบราณอีกด้วย

ทานคู่กับนี่ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มมะขามสูตรโบราณนี่ที่เขากวนอยู่นี่
เด็ดนี่คือน้ำจิ้มเลยค่ะลูกชิ้นเนี่ยโอ้ย
ถ้าใครไม่มีลูกชิ้นก็ซดน้ำจิ้มเข้าไป

พอทานขาวกันอิ่มท้องแล้ว

แน่นอนต้องปิดท้ายด้วยของหวานครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูเมนูของหวานกัน
ว่ามันก็คือนี่เขียวหมับเข้าไปแล้ว
ขนมแป้งจี่มะพร้าวอ่อน

ง่าย ไม่เคยเห็นเลยอะ
รสชาติมันจะออกหวานหนึบเคี้ยวเพลินดีฮะ
ราคานะครับก็แล้วแต่จะสั่งมีทั้ง๒๐ สามสิบ ห้าสิบก็มีเหมือนกัน
โอ้นี่กินแล้วยิ้มหวานอย่างเมื่อสักครู่นี้เลย
คล้ายพวกขนมจากเหมือนกันนะ
แบบนั้นแต่เขามาจี่มาปิ้งแบบตรงกับความร้อนเลย
เดี๋ยวไปลองไปลองฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยครับ
ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดที่มาที่ร้านขนมจีนลูกทุ่งอะค่ะ
รับรองเลยว่าได้ทานขนมจีนเส้นสดจริงๆ คือสั่งจานต่อจานทำใหม่ทุกจานค่ะ
สำหรับท่านใดที่จะเดินทางมาที่ร้านลูกทุ่งนะคะ
ถ้าหากมาจากทางเพชรบูรณ์ก็มุ่งหน้ามาสายหล่มสักเมืองเลยค่ะ
ร้านจะตั้งอยู่ซ้ายมือ วิ่งทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ
เวลาที่ร้านเปิดคือ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ
ไปนะครับทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ด อย่างที่บอกเส้นนี้มีมากมายหลายล้าน ค่ะ
คือจริงมันก็อร่อยหลายร้านนั่นแหละแต่ร้านนี้เราแนะนำให้ลองไป

ถูกต้องครับก็ลองไปทานดูได้นะครับ
ย้ำกันแล้วกันว่าอยู่ที่อำเภอลมศักดิ์นะครับก็ไปกันได้ทางเส้นที่วิ่งไป
จริงหลมศักดิ์เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของขนมจีนอยู่แล้วนะคะ
ใครที่มีโอกาสได้ไปนะเพราะว่าเพชรบูรณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวสวย
เขาค้อภูทับเบิกอย่างนี้

แต่คนแน่นนี่แหละก็ต้องเช็คคิวกันดีนิดนึงนะคะ